ข่าวแรกวันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าสองฝั่งนี้เขาจะมีความสุขหรือเปล่า

มหากราบหวยสามสิบล้านข้ามปีข้ามชาติมาตั้งแต่ปีหกศูนย์

เมื่อวานเหมือนจะจบก็ไม่จบ
มันผิดพลาดเรื่องของตัวเลข
ตัวเลขมันหนุ่นสามร้อยกว่าหน้าแต่เอกสารมาแค่สองร้อยกว่าหน้า
สุดท้ายก็ต้องเลื่อนไปก่อนเดี๋ยวนัดกันใหม่สามสิบมิถุนายนไปตรวจสอบเอกสารนะครับ
ไปดูบรรยากาศนี้กันหน่อยนะฮะเมื่อวานเนี้ยคือข้อหาที่เขานัดการอ่านคำพิพากษาเมื่อวานเนี้ย
เป็นเรื่องที่ทางด้านของครูปีชายื่นฟ้องหมวดจรูนนะครับ
ข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรเรื่องของการไปเก็บลอตเตอรี่มาแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้าน
เมื่อวานหมวดจรูนหรือว่าร้อยตำรวจเอกจรูนวิมูลนะฮะพร้อมกับครอบครัวนะฮะ
ก็เดินทางไปพร้อมกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับเดินทางไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ไปฟังคำพิพากษาของสารอุทธรณคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเข้าไปฟังคำพิพากษาอุทธรณ์กว่าห้าชั่วโมงคือเมื่อวานศาลนัดตอนเก้าโมงเช้า
เข้าไปกว่าห้าชั่วโมงฝ่ายหมวดจรูนออกมาจากห้องฟังคำพิพากษาแล้วก็บอกกับสื่อมวลชนบอกว่าศาลท่านเลื่อน
เลื่อนอ่านคำพิพากษาเนื่องจากว่าเอกสารสำนวนที่ศาลมีกับเอกสารสำนวนที่ตำรวจมีจำนวนหน้าไม่ตรงกันไม่เท่ากัน
เอกสารผิดพลาดปัญหามันเกิดจากคนรันเลขหน้าผิดไปนะฮะรันไปถึงสามร้อยกว่าหน้าเอกสารตรวจนับทีละแผ่นทีละแผ่น
มันได้แค่สองร้อยแปดสิบแผ่นทำไมไม่ตรงกันศาลก็เลยให้ตรวจสอบใหม่ปัญหานี้ย้ำว่าไม่ได้มีผลกับการพิจารณาคดีของศาลแต่อย่างใดและไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะฮะ
หมวดจรูนเขายังบอกอีกว่าตอนนี้นะถอนเงินออกมาไว้ที่อื่นแล้ว ไม่ได้ไว้ในบัญชีนั่นแล้วไอ้ยี่สิบกว่าล้านเนี่ยนะฮะ ไปฟังกันหน่อยครับ ค่ะ
พูดถึงว่ากังวลไหมเนี่ยในใจจริงของผมแล้วผมเชื่อใจศาลอยู่แล้วนะท่านมีความยุติธรรมแน่นอน
ตอนนี้ถอนหมดแล้วครับ ถอนไปไว้ที่อื่นหมดแล้ว เพราะว่าถูก เปิดเผยเลขบัญชีก็เลยต้องเอาไปไว้ย้ายไปไว้ที่อื่น
เหลืออยู่นะฮะด้านครูปีชาก็ยังคงย้ำคำเดิม
พูดเหมือนเดิมตั้งแต่ปีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม ค่ะ
ความจริงก็คือความจริง เออความจริงก็คือความจริงอะนะ ความจริงก็คือ
ยังไงลอตเตอรี่ก็เป็นของครูปีชาอยู่ดี
ขอบคุณคนทั้งประเทศที่ให้กำลังใจมาแล้วก็ให้มินิฮาร์ดมาด้วย
ฝากไปถึงแฟนคลับของครูด้วยที่ติดตามเรื่องของความคืบหน้าของคดี
ความจริงคือความจริงครับ ครูตอบอย่างอื่นบ้างสิคะ
เมื่อความจริงเป็นความจริงก็คือความจริงนะครับไม่กังวล
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ความจริงก็คือความจริง
แต่ความจริงสุดท้ายความจริงคืออะไรเดี๋ยวรอให้สารท่านพิจารณา
สุดท้าย สารมีกำหนดนัดใหม่นัดให้ทั้งสองฝ่ายมาตรวจสอบเอกสารสำนวนอีกครั้ง
ก่อนจะส่งสำนวนไปยังสารอุทธรภาคเจ็ดเพื่อพิจารณา
แล้วก็เดี๋ยวกำหนดฟังคำพิพากษาอีกครั้ง
อันนี้เป็นการพิพากษาในชั้นของสารอุทธรณ์หลังจากที่สารชั้นต้น